ดูอุทาหรณ์ของคนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
อาม่าปกติก็ใช้วอคเกอร์เดินอยู่แล้ว

จังหวะก้าวก้าวบันไดหน้าบ้านนะคุณผู้ชมพลาดนะฮะ
คุณผู้ชมคือไอ้วอคเกอร์ที่ช่วยเดินเนี่ย
มันจะมีผลมีประสิทธิผลเวลาอยู่ในทางราบ
ใช่ แต่พอมันเป็นขั้นบันไดเนี่ย

แล้วพอขาข้างหนึ่งถ้าเกิดสี่ข้างแล้วมันเบี้ยว

เป็นอย่าง นั้นจริงๆพี่น้ำ แข็ง พี่เบิร์ต เนี่ยเอียงละเอียงละเอียงละ ไปหมดเลย เนี่ยดูสิ โอ้

ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่ไม่มีใครอยู่ครับเมื่อสัก
เมื่อสักครู่มีคนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เข้าประตูไปแล้วใช่ใช่
ไม่มั่นใจว่าอาม่าเนี่ยหัวไปฟาดกับพื้น

อาม่าก็เลยมีบาดแผลที่ใบหน้าข้างขวานี่เขียวช้ำเลย
แล้วก็แผลแตกหลายแผลครับ

แล้วยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยเวลาช้ำมันนานกว่าจะหาย ฮะ ใช่

ช่วยด้วยช่วยด้วยแต่เสียงก็เบาหน่อย
คนในบ้านได้ยินครับก็เลยพามาหาหมอ
หมอก็ตรวจเรียบร้อยบอกไม่มีเลือดข้างนี่
เมื่อกี้อาม่ายังชูสองนิ้วได้อยู่ อาการดีขึ้นตามลำดับครับตอน นี้เหลือแค่ฝึกเดิน ค่ะ อันนี้

หมอก็บอกตอนนี้เหลือต้องฝึกเดินนะฝึกอาม่าเดิน
จากปกติอาม่ามีปัญหาข้อเข่าซ้ายเสื่อม
พอล้มก็เลยเจ็บหนักช่วงแรกเนี่ยเดินแทบไม่ได้ครับนี่ฮะ
ฝึกเดินแล้วหลานสาวก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะครับ
เอาแข็งแรงแข็งแรงครับมากครับนะฮะ